ดูต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับเจสสกี
คือผู้ชายคนนี้เขาขับเจสกีไปคือจะกินข้าวแหละ
แล้วปรากฏว่าเจสกีติดกอผักตบชาวา
ติดอยู่แบบนั้นสี่ชั่วโมง
ดูหน่อยค่ะว่าจะช่วยเขายังไงค่ะ
เลยเห็นป่ะมันยิ่งดึงมายิ่งแน่น ไม่ขยับ เดียวเอง เอามามามามา เจ็ตสกีอยู่ด้านล่างนะครับ เท้าจมเท้าจม เท้าจมเท้าจมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไร

ไหนคุณผู้ชมช่วยมองหน่อยสิคะ

เป็นโอ้โหทั้งหมดเลยอะ
มองไปนี่เหมือนสนามย่านะคุณผู้ชม

เจสกีไปติดอยู่แบบนั้นคุณผู้ชม

นิธิสว่างบำเพ็ญต้องเข้าช่วยเหลือค่ะ

แล้วโอ้โหกองผักตบเยอะจริงค่ะ

นายชานนท์เอี่ยมสุภโชคอายุสามสิบเก้าปี

จนถึงสองทุ่มลอยอยู่แบบนั้นนะคะ
แล้วเอาตัวเองออกมาจากแพร่ผักตบก็ไม่ได้

ชาวบ้านนะรีบบอกกู้ภัยให้รีบมาช่วยเลย
เจ้าหน้าที่ตอนแรกไปถึงก็โยนเชือกลงไปให้

แล้วท้ายที่สุดเนี่ยต้องไปใช้รถยนต์
ช่วยดึงขึ้นมาเห็นไหมเอามาผูกกับท้ายกระบะ
แล้วขับเลยถึงจะดึงขึ้นมาได้

ก็มากับเพื่อนมากันทั้งหมดสี่ลำจะไปกินข้าวกันที่นครนายกกำลังกลับ
ไอ้ขากลับเนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยโอ้โหเจสสกีเนี่ย
มีขยะเข้าไปติดในใบพัดไงผมก็เลยจอดเอาขยะออก
ทีนี้ตอนที่มันลอยลำอยู่เข้าไปในแพร่ผักตบตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วเนี่ยมันมาล้อมอยู่แบบนี้ค่ะเอาจะขยับออกก็ขยับไม่ได้
ทีแรกคิดว่าน่าจะเอาออกเองได้แบบสบายแหละ
บอกเพื่อนที่มาด้วยกันเฮ้ยกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวตามไปไม่มีปัญหาแต่พอจากสี่โมงเย็นเอ้า
ฟ้ามืดแล้วหกโมงแล้วทุ่มก็แล้วยังเอาออกไม่ได้

ชาวบ้านบอกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าคุณชานนท์เนี่ยเขามาหาปลา
แต่เห็นแบบเอ้าทำไมอยู่ตรงนั้นนานตะโกนถามพี่พี่
มีอะไรผมช่วยไหมผมเห็นพี่อยู่ตรงนั้นนานแล้ว
เขาก็ตะโกนกลับมาว่าเนี่ยเจสสกีมันติดอยู่ช่วยด้วย อืม
ทีนี้ตอนแรก ตอนแรกที่บอกพี่เขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ
แต่พอมันมืดลงเรื่อยนี้ไม่ไหวแล้วเลยต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วยนะคะ
แล้วทนอยู่ตั้งนานเนอะ ใช่ไงสี่โมงห้าโมงหกโมง
ทุ่มถึงสองทุ่มสี่ชั่วโมง ชาวบ้านบอกว่าช่วงเนี้ย ครับ
แม่น้ำบางประกงผักตบมันลอยน้ำมาเยอะแบบนี้สักเดือนนึงแล้วล่ะ
ปกติจะมีเจ้าหน้าที่นะเข้าไปเคลียร์ไปกำจัด
แต่ว่าปีนี้ยังไม่มีหน่วยงานมาดูแลก็เลยฝากหน่วยงานด้วยละกันนะคะ
เป็นแพร่ผักตบมองไปไม่เห็นน้ำเลยจริงเนี่ย ดูดิ